ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่โคราชหน่อยกันแล้วกันนะครับ
รับน้องโหดถึงขั้นเขาตายไปคนหนึ่ง
น้องเปรมวัยสิบเก้าปีนะครับนายพัดยศชนพักดี
นักศึกษาชั้นปวสหนึ่งสาขาช่างกลโรงงาน ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานที่นครราชสีมานะครับ
เป็นนักฟุตบอลด้วยก็อย่างที่ทราบนะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกรุ่นพี่ปวสสองเนี่ย เรียกไปทำกิจกรรมรับน้องนะ
ซึ่งไม่ อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยตามที่เขาบอกนะ
ตอนห้าทุ่มสิบสามมีนาคมสุดท้ายเนี่ยถูกเรียงต่อยจนเสียชีวิต
พันธุ์ตำรวจเอกคณัฐนันสุวรรณทรัพย์ภูมิกับการสพมะเริงนะครับ
บอกว่า วันนี้ตำรวจเรียกผู้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมรับน้องในคืนวันนั้น
มีทั้งรุ่นพี่นักศึกษาชั้นปวสสอง กับกลุ่มรุ่นน้องชั้นปวส
ที่เป็นเพื่อนกับผู้ตาย รวมแล้วก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ คน
แล้วก็อาจารย์ผู้ดูแลนักศึกษาด้วยเรียกมาสอบปากคำทั้งหมด
เพื่อจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงในคืนที่เกิดขึ้น
ว่ามีใครเกี่ยวข้องแบบไหนยังไงมั่งแล้วเกี่ยวข้องแค่ไหน
นี่ฮะมากันเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็อาจารย์
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครเพิ่มนะครับ
แบบต่อยตรงกันเลยเนี่ยนะเจ็ดคนเนี่ยถูกแจ้งข้อหาอยู่
แต่หากสอบสวนแล้วพบว่ามีใครมีส่วนร่วมเพิ่มในการกระทำความผิด
ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชศรีมาพลตำรวจตรีพลชัยนนวชัยนะครับ
บอกว่าขณะนี้ได้สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องไปทั้งสิ้นสามสิบแปดปาก
ซึ่งให้การสอดคล้องกันว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มจัดกิจกรรมรับน้อง
นอกรั้วมหาวิทยาลัย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กลุ่มของผู้ที่สอบปากคำบอกว่าไม่ใช่การรุมทำร้าย
แต่เป็นการเปิดโอกาสให้รุ่นพี่เนี่ยไปชกหน้าท้องรุ่นน้อง
ที่ยืนเรียงแถวหน้ากระดานทีละคน
โดยกลุ่มรุ่นพี่บอกให้รุ่นน้องเกรงหน้าท้องเอาไว้
แล้วใช้หมัดชกที่หน้าท้องรุ่นน้อง
โอ้โห ส่วนทางอาจารย์นะครับ
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์สุรพฤษวัชโรภากุล
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานบอกว่า
ขณะนี้ทางมหาวิทยาลัย ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการสอบสวนหาตัวผู้เกี่ยวข้องและผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตั้งคณะกรรมการ
ส่วนในทางมหาวิทยาลัยได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
เพื่อหาตัวผู้เกี่ยวข้องมาลงโทษตามระเบียบของมหาวิทยาลัย
เดี๋ยวจะมีการประชุมคณะกรรมการสอบสวนกันในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์นี้ภายในสัปดาห์นี้
เรื่องการเยียวยาครอบครัวของน้องเปรมที่เสียชีวิตเบื้องต้นทางมหาวิทยาลัยพร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างในเรื่องการจัดการงานศพ
ซึ่งทางพ่อแม่ของน้องเปรม ประสงค์จะนำศพน้องกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านก็คือนครนครศรีธรรมราชนะฮะที่บ้านเกิดนะครับ
โดยทางมหาวิทยาลัยพร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้ตอนนี้ศพอยู่ที่นิติเวชตำรวจ นะฮะ ค่ะ
ก็ยืนยันว่าจะเยียวยาให้อย่างดีที่สุด
รอหลังจากที่คณะทางที่ตำรวจสพมะเริงเนี่ย
ทำการสอบข้อที่จริงก่อนเพราะว่าเป็นกลุ่มเดียวกันที่จะต้องไปสอบ
ที่ทางมหาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรแล้วแต่มหาลัยก็จะรีบดำเนินการนะครับ
ซึ่ง ผมจะพยายามให้เสร็จไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
เพราะทั้งทั้งที่ที่จริงแล้วเนี่ยในส่วนของมหาลัยเองเนี่ยก็ได้มีนโยบายมีประกาศที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ
ในเรื่องของการ งดจัดกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์
สำหรับศพของน้องเปรมที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับพ่อกับแม่ส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจนะครับเนื่องจากตอนที่เสียชีวิต
ตอนนั้นติดโควิดสิบเก้านะฮะก็ต้องนำร่างเนี่ย
ผ่าพิสูจน์ในห้องความดันลบเพื่อป้องกันเชื้อกระจายนะครับ
พ่อกับแม่ของน้องเปรมยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับผู้ที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุด
แม้กลุ่มรุ่นพี่เจ็ดคนที่เป็นคนต่อยน้องเปรม
จะมากราบขอเข้ามาแล้ว แต่ก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ส่วนนี้เป็นภาพวันที่เขาไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ใช่ค่ะ
แล้วกลุ่มพวกนั้นก็มาร่วมด้วยใช่ไหม